วันนี้ทนายอนัญชัยนะครับพานักศึกษาผู้หญิงอายุ ยี่สิบสอง ปี ไปแจ้งความจะเอาผิดโรงพยาบาลดัง
ลาดพร้าว คือเขาวินิจฉัยก่อนหน้านี้บอกว่าน้องคนนี้เนี่ยมีเนื้อร้ายอยู่ในลำไส้ แต่ปรากฏว่าพอผ่าเปิดหน้าท้องผ่าตัดนะฮะเห็นรอยผ่าไหมครับ ไม่มีฮะ ไม่พบเนื้อร้ายแต่ไปตัดเอาซีสไปตัดเอาไส้ติ่งเธอออกแทน นะครับตอนนี้บอกอืม ค่ะ อุ๊ย ว่าได้รับผลกระทบต่อชีวิต
มากมายเหลือเกินทั้งเงินนะฮะที่ต้องไปหามาจ่าย
แล้วก็เรื่องของสุขภาพครับสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ทนายอนัญชัยชัยเดชนะครับพานางสาวปิยดาปิสายโส
สาขาภาควิชาภาพยนตร์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะครับ
ไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปพบพันธบรวจโทไตรพงศ์วงอมรอัครพันธ์
สารวัตรสอบสวนสนโชคชัยครับเพื่อให้ดำเนินคดีกับแพทย์สองคน
ของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังย่านลาดพร้าวที่วินิจฉัยโรคผิด
ในข้อหาร่วมกันกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
นายอนัญชัยระบุบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ไปดูนะครับเรื่องราว นางสาวปิยดามีอาการปวดท้อง
ก็แม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
ได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจากแพทย์ของโรงพยาบาลสองท่าน
ระบุว่า นางสาวปิยดามีก้อนเนื้อสามก้อนในลำไส้เล็ก
และมีแนวโน้มว่าจะเป็นเนื้อร้ายจำเป็นต้องได้รับการรักษา
โดยการผ่าตัดใหญ่เป็นการด่วน พ่อกับแม่ของนางสาวปิยดา
รีบตัดสินใจเลยพา กลัวลูกจะได้รับอันตรายถึงชีวิต
ก็ร่วมกันผ่าตัดใหญ่เปิดหน้าท้องฮะ ผ่าตัดจะเอาเนื้อร้ายสามก้อน
ออกจากลำไส้เล็กแต่ปรากฏว่า พอเปิดหน้าท้องแล้ว
ไม่เจอเนื้อร้ายครับ ไม่เจอเนื้อร้าย
ทนายอนัญชัยชี้ว่านี่เป็นการวินิจฉัยโรคผิดพลาดอย่างร้ายแรง
นอกจากนี้เมื่อเข้าตรวจกับโรงพยาบาลซ้ำอีกครั้งกลับพบว่า
คุณหมอทั้งสองคนทั้งสองท่านนั้นได้ผ่าเอาซีสในรังไข่
แล้วก็ไส้ติ่งของนางสาวปิยดาออกโดยภารการ
โดยเธอไม่ให้ความยินยอมทั้งที่มันไม่มีความจำเป็นจะต้องทำ
เป็นเหตุให้นางสาวปิยดาสูญเสียไส้ติ่ง
ซึ่งนับว่าเป็นอวัยวะที่ยังมีประโยชน์อยู่
เป็นอวัยวะสำคัญมีหน้าที่สร้างและปกป้องเชื้อจุลินทรีย์ในช่องท้อง
ซึ่งจุลินทรีย์จะช่วยในระบบการย่อยอาหาร
และยังทำหน้าที่กระตุ้นระบบย่อยอาหารให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ในกรณีที่ติดเชื้อโรคอฮิวา ส่วนผลกระทบจากรังไข่นะครับ
ก็อาจทำให้เธอเนี่ยมีลูกยากแล้วก็สูญเสียค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดที่ไม่จำเป็น
อีกทั้งยังต้องบาดเจ็บจากการผ่าตัดเปิดหน้าท้อง
คือตอนนี้หน้าท้องของน้องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไปแล้วมีแผลยาวขนาดใหญ่เลย
ถือว่าเสียโฉม กระทบต่อนะฮะสภาพจิตใจ ที่จะมีต่อไปตลอดชีวิตนะครับ
รวมถึงพ่อแม่ไปหยิบยืมเงินมารักษา สามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซึ่งหลังจากการผ่าตัดนะครับผู้เสียหายก็พยายามสอบถามแพทย์ทั้งสองคน
และโรงพยาบาลนะครับว่าจะดูแลยังไงแต่กลับถูกเพิกเฉย
นายอนัญชัยนะครับระบุอีกว่าการกระทำของแพทย์ทั้งสองคนนะครับ
ถือว่าเป็นการตรวจวินิจฉัยโรคผิดพลาดอย่างร้ายแรง
และได้ร่วมกันผ่าตัดโดยประมาทเป็นเหตุให้นางสาวปิยดา
ได้รับอันตรายสาหัสสูญเสียอวัยวะสำคัญ
แล้วก็เจ็บป่วยด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า ยี่สิบ วัน
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้เกินกว่า ยี่สิบ วัน
อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย ประกอบมาตรา แปดสิบสาม
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และขอให้พนักงานสอบสวนสนโชคชัย
ดำเนินคดีกับแพทย์และโรงพยาบาลดังกล่าว
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหาย
นายอนัญชัยนะครับยืนยันว่าเขาเองเนี่ย
ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายของโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะ
ก็เลยทราบข้อกฎหมายนี้ดีอีกทั้งได้รับเรื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม
มั่นใจว่ามีพยานหลักฐานพร้อมแล้วก็รับเรื่องมาสามเดือนกว่าแล้ว
ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างดีไม่กลัวถูกฟ้องเพราะเอาความจริงมาพูดครับ
แต่เวลาผ่าตัดเห็นเขาแล้วคุณก็ยังไปผ่าของเขาเนี่ยคือเข้าเจตนานะ
ไม่ใช่ประมาทนะ แต่ผมเอาข้อหาเบาๆก่อนคุยกันก่อน
แล้วก็อย่างหนึ่ง โรงพยาบาลก็เราก็ถามความชอบธรรมในการที่จะคืนเงิน
ก็ไม่ยอมปฏิเสธเลย
ปฏิเสธความรับผิดชอบเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกโรงพยาบาลนะครับ

นางจรัสพรปิสายะโสอายุห้าสิบแปดปี
แม่ของนางสาวปิยดาเนี่ยนะครับระบุว่า
ตั้งใจจะฝากชีวิตลูกสาวไว้กับหมอ
ทั้งที่ไม่มีเงินต้องไปกู้ยืมมา
ตอนแรกตรวจว่าพบเนื้อร้ายสามก้อนอยู่คนละจุด
แต่เมื่อผ่าตัดเสร็จแพทย์กลับแจ้งว่า
ไม่เจอเนื้อร้ายในลำไส้นะ
ก็เลยผ่าตัดเอานะฮะลำไส้แล้วก็ตัดรังไข่ไปแล้วนะครับ
ซึ่งเธอก็โต้แย้งทุกอย่างแต่แพทย์ไม่สนใจฮะ
ทั้งที่ตรวจผิดแล้วก็ผ่าไปก็ไม่เจอ
โดยเอาเงินที่ขายพวงมาลัยกับค่าเช่าตึกมา
ใช้จ่ายเป็นค่ารักษายืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนน้องปียดานี่เธอเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
แผลจากการผ่าตัดยังกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
เธอเรียกร้องให้โรงพยาบาลรับผิดชอบครับ
ค่ะคนวินิจฉัยคนดูอาการคนตรวจโรคนะคือคุณหมอ
เขาเป็นคนบอกว่าคุณแม่ น้องมีก้อนเนื้อในลำไส้สามก้อน
ก้อนใหญ่ด้วย มันอันตรายมากส่องกล้องก็ไม่ได้มันอยู่ในลำไส้เล็ก
ต้องทำการผ่าอย่างเดียวแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดี
ต้องตัดตัดแล้วก็เอามาต่อกัน
ปวดลุกไม่ขึ้นเลยค่ะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ

เพราะว่าวันต่อมาก็เริ่มซาแต่ก็ยังปวดอยู่ค่ะ
สัปดาห์หน้านายอนัญชัยนะครับจะฟ้องแพ่งครับคดีผู้บริโภคเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาท

และจะร้องเรียนต่อแพทยสภาหากไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นโดยจะดูที่เจตนาด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับ
ซึ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลแจ้งว่า
สนโชคชัยได้ประสานมายังโรงพยาบาลรับทราบเรื่องแล้วนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยยังให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนไม่ได้
ถ้าอยากจะได้รายละเอียดนะครับให้ทำหนังสือ
ถามมาที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโดยตรงครับ